ติดต่อง่ายติดต่อกันง่ายขึ้นนะครับก็เลย
แบบแบบเต็ม รูปแบบ เราก็เลยต้องมาอัดรายการกัน แบบนี้ครับ
ออนไลน์อีกรอบก็ อาจจะออกตัวก่อนอาจจะมีเรื่องเสียงติดๆขัดๆไม่ได้ชัดเจนเหมือน เทปที่อัดในสตูดิโอเนาะ
ก็ น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงแรกเราก็อัดแบบนี้กันแทบจะตลอด อืม

มายี่สิบอ่ายี่สิบสามพี่บอย เขาคือใครอะไรยังไงไม่ต้องเดาแล้วมั้ง ครับ
ในหลายเจ้าเลย แล้วประจวบเหมาะมันตรงกับเลขยี่สิบสามพอดี

ใช่เพิ่งสังเกตใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ

เขาก็นั่นแหละ เรียกว่า

ก็ได้ มา จริงๆ อา เอาใจทีมงานด้วย เอาใจทีมงาน
คืออาจจะไม่ใช่นักเตะคนปัจจุบันเนาะ

ก็ไม่แปลกไม่แปลกที่ที่เราจะเลือกเขามาใน อี พี นี้

เอ๊ะไอไอพี่บอยพี่บอยพอรู้ไหม

คำจำกัดความของเขาในปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีเลย
ที่เรารู้เนาะเพราะว่าเอลิเซน ในศึกยูโรสองพันยี่สิบที่เตะในปีสองพันยี่สิบเอ็ดในเกมที่เจอฟินแลนด์เนี่ยเอริกเซนก็
ก็เป็นเรื่องที่ที่ ก็น่าจะบอกว่าทำให้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเป็นปีที่แบบไม่ได้ไม่ได้สดใสมากนักสำหรับเอริกเซน อืม รวมถึง เรื่องของภาวะ อืม
ที่ทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนเหมือนกันนะครับ ว่ามันค่อนข้างทำให้เราเสียเวลาไปเยอะ
เสียเวลาชีวิตไปค่อนข้างเยอะก็เกือบเกือบสามปีจะเข้าจะเข้าปีที่สามดีกว่า
ในช่วงธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ก็ในช่วงที่มีการยกเลิกสัญญาเนี่ย
ทำให้เรื่องราวของลิกเซนค่อนข้างถูกพูดถึงเยอะ
แล้วก็เขาก็ออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อบางสำนักที่เขาเลือก ที่จะเปิดเผยเรื่องราวเนี่ย
ค่อนข้างจำกัดประมาณแค่สองสื่อเท่านั้นเองซึ่งโชคดีที่เราก็ได้ข้อมูลอันนี้มา
นั่นแหละครับทำให้เราได้มาเล่ากัน อืม เอ่อในช่วงที่เอริกเซน
กำลังจะยกเลิกสัญญาครับเขาก็มีโอกาสได้ไปอำลากับเพื่อนร่วมทีม
อินเตอร์มิลาน อืมนะครับแต่ว่าเป็นการอำลาที่ค่อนข้างแปลกเนอะ
ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ที่ที่แบบ ทางลีกสูงสุดเขาบังคับมาว่าเขาไม่อนุญาตให้ให้เอริกเซนกลับมาลงสนามนะครับ
มันก็เลยเป็นการย้ายทีมที่แบบ มุมนึงมันคงแปลกครับ
มันจะเคยมีไหมมันเคยมีไหม
มีมีเยอะครับมีเยอะครับจริงจริงอ๋อมีใช่ไหม
จะบอกมีเยอะก็ไม่เยอะแต่ว่ามันก็เคยมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยเล่าแล้วกันนะครับ

ซึ่งตอนนั้นเอลิกเซนพบปัญหา ภาวะหัวใจหยุดเต้น
เนาะ อืม แคสเปอร์ อะ อ่าใช่ อืม น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
แคสเปอร์ยูมันซึ่งเป็นเฮชโค้ดทีมชาติเดนมาร์กชุดยูโรสองพันยี่สิบเนี่ยก็
นักเตะที่ดีที่สุดของเดนมาร์ก
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพวกเรา
เป็นหัวใจของทีมเกือบที่จะเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงทางการแพทย์
เอลิเซนถูกระบุว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะว่าหัวใจเขาหยุดเต้น
ก่อนที่ทีมแพทย์จะกู้ชีพให้เขากลับคืนสู่ร่างได้สำเร็จ อืม นะฮะ
นี่คือนี่คือเขาตีเป็นแบบหัวใจหยุดแบบแบบเป็นผู้เสียชีวิตไปแล้วเลยเหรอ?
ตามตามเทคนิคอ ลี่ อะเขาบอกว่าเสีย ชีวิตไป แล้วใช่ นะฮะ โห โหด โหดมาก โอ เคโอเคอะต่อต่อต่อ
ในช่วงเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นช่วงก่อนเอ่อ
โชแสดงจะเปิดรูปการณ์ก็ ก็เป็นคลิปที่
เอริกเซนได้เดินทางกลับไปยังที่
ศูนย์ฝึกซ้อมของอินเตอร์แลนด์ที่ชื่อว่า

ก็มาให้กำลังใจเป็นภาพที่ชื่นเอ่อเรียกว่าไงดี
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากภาพ

ที่แบบปรากฏตัวให้เห็นอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากเนี้ยเขาก็คงจะไม่ได้มาอยู่ที่อิตาลีแล้วแหละก็
เดินทางกลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็เป็น

สภาพร่างกายใดๆเนาะ เรา ดู ไม่ออกเลยใช่ครับ จริงๆเรื่องเนี้ย

มันมีหลายปัจจัยที่ที่
แม้แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง
เกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยเขาก็ยังงงกับกับสภาพหัวใจของเอลิเซนมันเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเล่าในช่วงช่วงหลังจากนี้นะครับ
เดี๋ยวจะมีอธิบายอันนี้ไปหาข้อมูลมาจนแบบอ๋อเลยเก็ตโอเคมันเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้

เขาก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยจนถึงทุกวันนี้
แต่ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลจำนวนมากคงสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับว่า ทำไมเกาโชถึงไม่อนุมัติให้นักเตะที่มีปัญหาด้านหัวใจ กลับมาลงสนาม
คำตอบของคำถามเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมาจนได้คำตอบที่ค่อนข้างน่าจะ เป็นข้อเท็จจริงที่สุดแล้ว
ก็คือเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปหลายประเด็นมาก

วันที่สี่อะครับต้องยกเลิกคือแทบคือถ้าจำไม่ผิดคือยกเลิกทั้งสัปดาห์ครับแล้วค่อยไปเตะใหม่สัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยครับ

ประเด็นนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ามีการสืบสวนลึกลงไปจนพบ ปัญหาบางอย่างที่มันซ่อนอยู่
มีการเต้นที่ผิดจังหวะอืมเป็นสิ่งที่ทีมจะต้องส่งไปยังทีมแพทย์
เพื่อทำการ วิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับปัญหาหัวใจต่อไป
ซึ่งก็เลยเกิดเหตุอันน่าเศร้าสลดในภายหลังนะครับ

ไทม์ไลน์มันมันใกล้กันมากพี่ตาสังเกตดู

แต่ว่าการเสียชีวิตของเขาก็ถือว่าสร้างความสะเทือนขวัญให้กับเวทีฟุตบอลลีกของอิตาลี

ประเด็นต่อมาก็คือว่าในก่อนเปิดฤดูการทุกฤดูการนะครับ

เขาทำการวิเคราะห์ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจหรือเปล่า

ทั้งนี้หนึ่งในเงื่อนไขของคณะกรรมการที่เขาระบุเอาไว้ครับเป็นเช็คลิสต์ว่า
ห้ามมีผู้เล่นคนใดที่มีประสบปัญหาเรื่องหัวใจเด็ดขาด
และไม่อนุญาตให้ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบฝังด้วย
อืมคำถามก็ก็ผมคิดว่าพี่ตาได้จะสงสัยว่าอ้าว
ก็ติดตั้งเครื่องหัวใจแล้วไงก็ก็ไม่ได้เหรอก็ช่วย
มันน่าจะช่วยเซฟหัวใจไหม เออแล้วปล่อยลงสนามไป
มันก็น่าจะได้ถูกป่ะผมผมเชื่อว่าพี่ต้าน่าจะสงสัยอย่างนี้
หลายหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนพี่อะ เออก็แค่ติดตั้งก็ค่อยลงเล่นไปสิ
มันมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหมแต่ประเด็นสำคัญครับมันอยู่ที่ว่า
ถ้าหากเกิดปัญหากับนักเตะคนใดคนหนึ่งแล้วครับ คนที่ลงนามนะครับ
คุณจะมีปัญหาก็คือสามารถเจอโทษแพ่งและอาญาได้ครับ
เออ พูดกัน ง่ายๆครับ มีความ เสี่ยง
ไม่มีใครอยากรับความเสี่ยงอันนี้ครับ คือถ้าเกิด โอเคนักเตะคนนี้มีปัญหาโรคหัวใจ อืม
แล้วก็แบบไปติดเครื่องช่วยเกี่ยวโรคหัวใจแบบฝังอะไรอย่างนี้
เครื่องกระตุ้นหัวใจแบบฝัง คนที่คนที่เป็นคนสแตมป์อนุมัติน่ะ
ถ้าเกิดนักเตะคนนั้นมีปัญหาขึ้นมาจริงอะ ติดคุกนะครับ อืม
เออติดคุกได้นะครับเพราะมันก็เกิดเหตุจากกรณีของอัสโตรี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นักเตะที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวใจทุกกรณี เออเพราะว่า อืม
คนอนุมัติมีสิทธิ์ติดคุกกินข้าวแดงได้
เออ นั่นแหละครับ ซึ่ง

แล้วคิดดูว่าคนที่ทำหน้าที่อนุมัติเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้มีเงินเดือนที่สูง
คือโอเคอาจจะมีเงินเดือนที่สูงในระดับเหมือนเกี่ยวข้องกับการแพทย์ใช่ไหมครับ
แต่ หลักล้านยูโรอะมันมันต้องมันต้องมันต้องระดับผู้บริหารถึงจะมีเงินจ่ายแล้วนะ
ซึ่งซึ่งกรณีของของผู้บริหารที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยอาจจะมีเงินของฟิออเรนติน่าที่น่าจะมีเงินจ่ายแหละเพราะว่าตำแหน่งเขาก็ดูใหญ่ใช่ไหม
แต่คนที่อนุมัติ ไม่น่านะ

ก็นั่นแหละครับเลยเป็น เหตุผล ว่าไม่มีใครอยากเสี่ยง ล้านหนึ่งล้านหนึ่งนะ
เออใครอยากเสี่ยงมันไม่มีใครอยากเสี่ยงใช่ไหมครับ

อันนี้เป็นประเด็นที่ลึกลับมิสเตอรี่มากเลย
เพราะอะไรสาเหตุที่หัวใจของอลิเซนทำงานผิดปกติในเกมที่ฟินแลนด์เจอกับเดนมาร์ก
ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบ
แม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมาครึ่งปีแล้วนะ
ก็ยังไม่มีหลักฐานใดเลย

ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจคนนี้ครับ
เขาชื่อศาสตราจารย์ซันเจชามา
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจโดยเฉพาะเลยครับ
เคยเป็นผู้อำนวยการด้านการแพทย์ในรายการลอนดอนมาราทอน
แล้วคนนี้เคยเป็นเจ้าของค่ายเอลิเซนที่สเปอร์ด้วย
ก็คือว่านักเตะสเปอร์ที่จะต้องทำการเช็คเรื่องหัวใจ

ไม่มีความผิดปกติด้านหัวใจเลย เห็นไหม เออ อืม
กลายเป็นเรื่องที่แบบแม้แต่แพทย์อันดับหนึ่งด้านโรคหัวใจโดยเฉพาะเขายังไม่

ศาสตราจารย์ซันเจเขาบอกว่า
ในมุมของเขาเนี่ยเขาขอสันนิษฐานว่า
ซึ่งสิ่งนี้มันน่าจะส่งผลต่อความฟิตของนักเตะ
จึงทำให้มันอาจจะกลายเป็นประเด็นที่ว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นกลายเป็นเรื่องธรรมดาของนักฟุตบอลหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งสมมุติฐานหรือเป็นข้อสันนิษฐานของเขา
โดยที่ทุกวันนี้เขาก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าทำไมเอลิเซนถึงฟุบในเกมยูโร สองพัน
ซึ่งเรื่องนี้จริงศาสตราจารย์ซันเจเขาบอกว่าเขาโดน เอเย่นของอลิเซนมาด่าด้วยครับโทรมาด่า
หลังเหตุการณ์ที่เอลิกเซนฟุบในสนามเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงถึงไม่ถึงไม่รู้ว่าเอลิกเซนมีปัญหาโรคหัวใจด้านหัวใจ
แล้วด้วยความจัญญบันของความเป็นแพทย์ถ้านักเตะคนนั้นมีปัญหาหัวใจ
ก็เลยเป็นเรื่องที่โคตรจะมิสเตอรี่ในเวลานี้เลยของเอลิกเซ
แล้วด้วยที่มันเป็นเหตุผลอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความลึกลับ เรื่องของกฎทางทางการแพทย์
ก็เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับโดยดุษฎีครับ

ก็ในเมื่อทุกฝ่ายก็รับรู้เหตุการณ์ชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ไปดูได้ใน YouTube ของอินเตอร์มิลานนะครับ
วิดีโอคลิปก็จะเป็นภาพรวมบรรยากาศตั้งแต่วันที่เอลิกเซน landing มาถึงเมืองมิลาน
นะครับ การฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่โมเมนต์การถูกส่งลงสนามครั้งแรก อืม
ไฮไลท์สำคัญสำคัญหรือการยิงประตูในสีเสื้อของเนรัสซูรี่สีน้ำเงินดำของเอริกเซน นะครับ

ทางด้านเทรนเนอร์คนใหม่ของอินเตอร์มิลานก็คือซิโมเน่อินซากี้เขาก็
แม้ว่าจะเป็นเทรนเนอร์แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้งานเอลิกเซนเพราะว่าเวลามันมันมันเหลื่อมกันนะ
เขาก็อวยพรขอให้เอลิเซนโชคดีในเส้นทางอนาคตในวันข้างหน้า
เป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพขั้นสูงสุด
ความรักระหว่างทีมและเอลิกเซน
ถือเป็นความผูกพันที่ไม่มีวันแตกสลายหายไป
นะครับแล้วก็คน เขาเรียกอะไรนะแบบ
เหมือนเป็นคนที่ทุกคนแบบรักอยู่แล้วด้วยเนอะ ใช่

ทุกคนออกมาพูดในมุมที่ แบบ เออ ดู ดูน่ารักดีอะ ใช่
อืมนะครับ อืมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า อืมนะครับ อืม
ปัจจุบันเอลิเซนใช้เวลาส่วนใหญ่ครับอยู่ที่ประเทศบ้านเกิดก็คือประเทศเดนมาร์กนะครับ
ซึ่งเป็นทีมที่เอลิกเซนเคยเป็นนักเตะดาวรุ่งช่วงอายุประมาณสิบสามสิบสี่ปีครับ
ทีมชั้นนำของเนเทอร์แลนด์ในช่วงอายุประมาณสิบหกปี
ก็คือ ออกจาก บ้านเกิด ตั้งแต่เด็ก ซึ่งแต่ว่าตอน ตอนนี้เขาอ่าเขาไม่ได้เล่นใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้ ลงเล่นอ่า แค่ไปรักษาตัวกับทีมนี้ ไม่ได้เล่นครับไม่ ได้เล่นครับ
ไม่เชิงรักษาตัวคือเหมือนรักษาความฟิต
อารมณ์เหมือนสมัยก่อนที่เบคแคมเบเจอรี่ซ็อกเกอร์ปิดรูปการใช่ไหม
แคมก็จะไปฝึกซ้อมกับสเปอร์กับอาเซนอน
ใช่ไหมหรือช่วงที่ด็อกบาร์ พักจากเมจี้
หรืออองลีก็อองลีก็ใช่อะไรอย่างนี้

อย่างไรก็ตามประเด็นของเอลิเซนก็ถือว่ามีความน่าสนใจ
เพราะในช่วงช่วงประมาณส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
เป็นผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทหรือเปล่าแต่
แต่ถ้าดูจากโปรไฟล์แล้วก็คงน่าจะเป็นเจ้าของบริษัทเอเย่นเอง
การกลับไปค้าแข้งที่อังกฤษของเอลิกเซนเนี่ย
เสมือนกับการได้กลับมาสู่สิ่งที่เรียกว่าบ้าน
ทั้งในส่วนตัวของอลิเซนเองแล้วก็ครอบครัว
ที่เป็นเอเย่นของอลิเซนที่เป็นคนที่ไปด่าแพทย์ก็คนนี้แหละ ก็คนนี้แหละอืม
ไม่น่าจะเรียกคนดีคนเดิมน่าจะเรียกตัวแสบ
ถ้ามองถ้ามองแบบอีกมุมหนึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกัน
ที่แบบเฮ้ยเขาก็ต้องดูแลคลายอันของเขาอย่างดีที่สุดใช่ไหมฮะ
มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าอนาคตของอลิเซนจะอยู่ที่ไหน
แต่ที่แน่ก็คือไม่ใช่ที่อิตาลี

แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในวันที่สิบสองมกราคมสองพันยี่สิบสองแล้ว

ในช่วงต้นพี่ตะถามว่าโลกฟุตบอลมันเคยมีเหตุการณ์ประมาณนี้
มีครับ ก็อันนี้จะเล่าเลยก็คือว่าเป็นกรณีของ อืม
อันนี้ก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างเก่าหน่อย

ชั่วโมงกับอีกสิบแปดนาทีอะครับ
เขาแค่อายุยี่สิบสามปีเท่านั้นเอง
คือแบบเพิ่งวัยเพิ่งวัยรุ่นเลยนะ
กายกำลังแบบแข็งแกร่งเต็มที่

เพียงแต่ว่าเส้นทางของอาชีพนักฟุตบอลก็จบลงแค่นั้นไม่สามารถไปต่อได้

เอ่อเมื่อต้องจำต้องเอ่อเลิกเล่นใช่ไหมครับ

ซึ่งเป็นงานที่เขารับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
ก็หลายปีแล้วก็ยังทำงานด้านฟุตบอลอยู่

ก็ ก็ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ก็น่าจะสามสิบ กว่าแล้วเนาะ เหรอ สี่ ได้ไหม สองพัน

เนี่ยก็สี่สามเอ้ยสามอะไรวะเออนั่นแหละ
นั่นแหละแต่ก็อายุ เยอะแล้วก็มาเป็นผู้จัดการ ทีมได้แล้วเออ เยอะละ

คนนี้ก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันก็ยังลงสนามเล่นฟุตบอลในระดับสูงกับอายักซ์อัมสเตอร์ดัมได้

เอลิกเซนมีบันดาลใจที่อยากกลับมาลงสนามหรือเปล่า

สถานีต่อไปของเอลิเซนอาจจะเป็นอายักษ์
อืมนั่นแหละครับ
ผมเชื่อว่าในอีกสองเดือนเราคงจะได้เห็นแล้วครับผมว่านะ
หรือแบบจริงอย่างเร็วที่สุดก็คือก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมกราก็อาจจะได้เห็นว่า

ซึ่งเป็นสื่อในประเทศเดนมาร์กกับรายการพวกรายการการกุศลนะครับ
เท่านั้นถึงจะยอมออกมาจากทีวี
ไม่งั้นก็คือถ้าเป็นรายการอื่นใครติดต่อมาไม่รับ
ขอรับแค่การกุศลกับรายการนี้เท่านั้น
คือการไปเล่นฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองที่ประเทศกาต้า
เขาอยากที่จะกลับมาสู่ทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
และต้องไปเล่นฟุตบอลโลกด้วย
ร่างกาย จิตใจ รูปร่างทุกอย่างครับเขาพร้อมที่จะกลับมาลงสนาม
และเขาก็อยากจะ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาอะ อืม
สามารถกลับไปอยู่เลเวลเดิมที่เขาเคยทำไว้ได้
แต่เขาก็เชื่อว่าเขาจะกลับไปถึงจุดนั้นได้
ว่าเขาจะเคยประสบปัญหาด้านหัวใจก็ตาม
ถ้าหากไม่ได้ไปฟุตบอลโลกที่กาต้าครั้งนี้

มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันที่เขาจะติดทีมชาติ
มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วจริง

หัวใจของผมไม่ใช่อุปสรรคต่อการเล่นฟุตบอล
เจ๋ยโคตรเท่โคตรเท่ทำนี้

ในเวลานี้ครับทีมชาติเดนมาร์กก็เป็นทีมเป็น
เป็นทีมไม่กี่ทีมเนาะที่ ผ่านไปเล่นฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองเรียบร้อยแล้ว
ลงสนามสิบเกมชนะเก้าแพ้หนึ่ง
โดยที่เดนมาร์กเนี่ยถ้าจำไม่ผิด
ในฟุตบอลโลกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดที่ประเทศฝรั่งเศส
รวมถึงจะได้กลับมาติดทีมชาติอย่างที่เขาต้องการหรือไม่
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาลุ้นกันนะครับ
เชื่อว่าเชื่อว่าถ้าถ้าเกิด คนที่ดูยูโร ตอนนั้นเนาะ
ก็น่าจะช็อกช็อกเหมือนกันกับเคสนั้น
ซึ่งตอนนั้นสื่อสื่อไม่ใช่สื่อการถ่ายทอดสดตอนนั้นเขาก็ดีเนาะ
เขาไม่เขาแบบไม่ถ่ายภาพเนอะเออ
รวมถึงนักเตะที่แบบยืนห้อมล้อมทุกคน
ใช่ใช่ใช่คือตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องที่แบบ
วงการฟุตบอลเรามันมันไปพัฒนาไปไกลมากแล้วเนาะ

เรารู้สึกว่าวันนั้นคือโอเคมันเป็นเรื่องไม่ดีหรอก
แต่ว่าในภาพที่เราเห็นมันก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า
มันโอเคเหมือนกันนะในการบริหารจัดการ ความวิกฤตตรงนั้นได้ค่อนข้างดี
สุดยอด มากๆอะ เออนั่น ก็สุดยอด มากๆนะสำหรับทีมของเคลียร์ที่แบบเขา เขาเข้ามาเคลียร์ อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เคลียร์แบบช่วยแบบ ปลอบภรรยาของเอลิกเซนอะแบบโอ้มัน สุดยอดมากๆเลยอะอืม เนาะแบบ
เป็นโมเมนต์ที่ที่อย่างที่บอกอะมันไม่ใช่โมเมนต์ที่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าแบบด้วยด้วยการจัดการตรงนั้นมันดูแบบ ดูเป็นพลังบวกไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อืม ใช่
มันดีที่สุดท้ายเรื่องเรื่องนี้มันไม่ได้จบด้วยการสูญเสียมันก็เป็นเรื่องที่โอเคแหละแต่แบบเออ
ในการเล่าไปเรื่อยๆอืม มันเป็นแบบ เราก็แบบเออเราเรา

ตามธรรมเนียมเหมือนเดิม สปอยไว้ซะหน่อย

ถึง โยนไง เออ ยี่สิบสี่เหรอ

เป็นนักเตะที่เคยเล่นให้กับทีมใหญ่ในสเปนแล้วก็ทีมใหญ่ในอังกฤษ

อ่าแล้วก็เป็นนักเตะที่ เก่งถึงขั้นตำแหน่งการเล่นของเขาอะ

ชื่อของเขาคือชื่อตำแหน่งอะเออ เออเออเออเออเออ อะ

ไม่ยากอะนะ

พอๆกับสเปอร์นะเมื่อกี้พูดถึงสเปอร์ก็ยังเออ

ทีมนี้เรายังไม่พูดถึงเมื่อกี้เกือบหลุดชื่อทีมแล้วด้วยนะ

ปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งของเขาเนี่ยมีคนสารต่อแล้วนะ

อ่า เออแล้วก็อยู่ทีมเดียวกันด้วย

ตอนนี้เป็นทีมเป็นทีมที่เป็นคนชาติเดียวกันด้วยนะ

เออรูปร่างรูปร่างอะคล้ายๆกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกัน ต้องงี้

เอาจริงถ้าถ้าเกิดแบบถ่ายรูปคู่กันอะ
มีมองไกลแยกไม่ออกอะคู่นี้
อ่า หัวโล้นเหมือนกันด้วยนะ
อ่าหัวโล้นเหมือนกันผิวสีเหมือนกันหุ่นใกล้ใกล้กัน

ทีมชาติ เดียวกันเออ แต่ อยู่คนละยุคกันแค่นั้นเองอยู่ห่างกันแบบสิบยี่สิบปีสิบกว่าปีได้อะไรเงี้ย
อ่าเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยรู้สึกว่าเออ
ตำแหน่งก็ ตำแหน่งใกล้กันด้วย ทุกอย่าง มัน อืม
เออเออเออเออ เอ้ยอัน เป็นการ spoil ที่ น่าสนใจดีอืม อืมอืม
เพราะว่าสคริปต์เราเสร็จแล้วเราสามารถพูดได้
เปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะเสร็จ แล้วเพราะเสร็จแล้วเสร็จ ก่อนเข้าอัดรายการวันนี้ด้วย
พอนึกออกนะว่าเขาเป็นใครไม่ยากขนาดนั้น
ยากขนาดนั้น อ่านะครับก็ ติดตามดูทุกวันเสาร์ บ่ายสองโมงครึ่ง
เอาไปสองโมงครึ่งมาจากไหน วันเสาร์บ่ายสอง นะครับ

เออ อย่าลืมหน้าเว็บไทยรัฐออนไลน์เข้าไปฟังกันด้วย
ก็จะเป็นอีก ที่หนึ่งที่ อ่า เรา เรามีอยู่เป็นประจำเนาะ ไม่ได้เพิ่งมี แต่ว่าไม่ อาจจะ ไม่ได้ไม่ ได้แบบมีคนเข้าไปดูมา ก อืมเรา ครับเรา ลืมพูด
เราลืมพูดใช่ นะครับ ก็เข้าไปฟังตรงนั้นก็ ก็เป็นอีกช่องทางนึง ก็ฟังผ่านเบราว์เซอร์
ใช่เป็นการสั่งผ่านเบราเซอร์ไป
ก็จะมีหลายช่องทางอยู่แล้วนะครับใครใครถนัดตรงไหนก็ฟังตรงนั้น
แต่เราอยากโปรโมทในเว็บของเราหน่อย เข้าไปฟังกันหน่อยนะครับก็แล้วก็ใครอยาก
พี่ตะปกติพี่ตะฟังทางช่องทางไหน
แต่ แต่หลังๆเนี่ยหลังๆจะเริ่มมาทาง YouTube มากขึ้นแล้ว
เพราะว่าเพราะว่ามันมันเสิร์ชมันอะไรง่ายกว่า
แล้วก็ เรา อ่า พี่เป็นคนฟังพอดแคสต์หลาย channel ไง อืม
แล้วพอฟัง channel นี้มันจะมี suggestion ที่แบบเป็นเรื่องใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย

เออใช่ใช่ ก็เลยไปที่หลังๆเหมือนจะมาฟังใน YouTube มากกว่า อืม อืม
ผมก็ฟังยูทูปบ่อยเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวผมใช้ยูทูปพรีเมียมอยู่แล้ว
เพราะ ฉะนั้น มันก็ปิดหน้าจอแล้วก็ฟังได้เลยอ่า อ่าใช่
แล้วพอมาใช้ YouTube Premium อะ ก็เหมือนทุกอย่างจะมาตกอยู่ที่ YouTube ซะส่วนใหญ่

เราเสียเงินให้เขาแล้ว นะครับก็
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วย
แล้ว เออนะครับก็โอเค

ครับเราต้องแยกย้าย
ค่ำเลยเชียว แอบมีเสียงหาวด้วยไม่รู้เข้าหรือเปล่าเมื่อกี้

โอเครู้แล้วรู้แล้วเริ่มรู้จังหวะแล้วเวลาแบบเหมือนจะหาวนี่ห่างไมค์หน่อย

สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม

สต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที